ไปบุกที่นี่เลยไร่สตอเบอรี่นะคะไปกินสตรอเบอรี่ฉ่ำๆหวานๆกรอบอร่อย
แล้วก็ไปเดินเก็บสตอเบอรี่สดจากต้นส่งตรงมาเลย
นี่คือไร่สตอเบอรี่ดีไลท์ค่ะอยู่ในตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ที่นี่เนี่ยเป็นไร่สตรอเบอรี่เล็กๆที่ปลูกสตรอเบอรี่สายพันธุ์แปดสิบแปดค่ะคุณ
ซึ่งเป็นสตอเบอรี่สายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมมากในหมู่คนรักสตอเบอรี่
เพราะว่าผลของมันเนี่ยจะมีสีแบบแดงสดแล้วก็แดงสลับขาวคุณเห็นไหม
คือ สีแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิด ถูกต้องแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าลูกมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่ว่าบอกเลยว่าเนื้อมันจะละเอียดมาก อืม
มีความหวานแล้วก็กรอบอร่อยก็ทำให้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่สตรอเบอรี่เนี่ยโตเต็มที่
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาซื้อเก็บสตอเบอรี่สดกินจากต้นกันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมาย
คือเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเด็ดกันได้แบบนี้คุณมันสดมากเลยเท่านั้นยังไม่พอ
ไร่แห่งนี้นะคะนอกจากจะได้กินสตอเบอรี่สดแบบฟินกันแล้ว
ที่ไร่เขาเนี่ยนะจัดมุมถ่ายภาพน่ารักให้กับนักท่องเที่ยว
คุณดูเซลฟี่กับสตอเบอรี่สีแดงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ดีครับ คือไอ้สตรอเบอรี่แบบนี้นะ นี่น่ากินมากเลยอะคุณ
ผมเดาเอานะ มันน่าจะเหมาะกับการเอามาทำยำสตรอเบอรี่ ค่ะ
มันไม่ต้องยำกินสดเลยคุณเพราะว่าเนื้อมันอาจจะมีความหวาน
ฉ่ำแล้วก็กรอบผสมอยู่ด้วย คือมันต้องเปรี้ยวนิดนึงนะ
มันจะมีอมเปรี้ยวแต่ว่ามันจะไม่เปรี้ยวรสจัด
แต่มันจะมีความแบบชำเปรี้ยวหวาน
คุณดิฉันสายสตอเบอรี่คุณต้องเชื่อฉันนะ

ใช่ค่ะงานนี้คนมาเที่ยวเนี่ยได้มาทานสตอเบอรี่
เจ้าของสวนไร่สตอเบอรี่เนี่ยเขาก็ฟินไปด้วย
เพราะว่าช่วงที่สตอเบอรี่เนี่ยเปิดฤดูกาลแบบนี้
นักท่องเที่ยวเขามาซื้อมาชิมสตอเบอรี่กันเยอะมาก
ทำให้ไร่แห่งนี้ขายสตอเบอรี่ได้ถึงวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
แถมเจ้าของไร่เนี่ยนะยังคาดว่าในช่วงปลายปีถึงประมาณปีใหม่นี้เนี่ยนะ
น่าจะสามารถขายสตอเบอรี่เพิ่มได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าแหมเป็นช่วงที่สตอเบอรี่เนี่ยสร้างกำไรให้อย่างงามเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ขายดิบขายดีในหน้าหนาวแบบนี้
ใครที่รักสตอเบอรี่อะลองแวะไปเที่ยวกันดูได้นะจ๊ะ
อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
คือที่ภูเรือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่อากาศดีแทบตลอดทั้งปี
ถูกต้องแล้วคือสตอเบอรี่เนี่ยมันก็จะออกในช่วงหน้าหนาว

เพราะฉะนั้นพอพื้นที่ที่มันมีอากาศเย็นสตอเบอรี่มันก็จะรสชาติดี

จริงแล้วเนี่ยตลอดทั้งเส้นทางที่คุณไปภูเรือเนี่ย
จะมีสวนสตอเบอรี่ไร่สตอเบอรี่แบบนี้เยอะ
อันนี้ก็นำมาแนะนำสำหรับใครที่อยากจะไปหาที่เที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะคะ
ก็อย่าลืมแวะไปเก็บสตอเบอรี่แล้วก็เซลฟี่กันด้วยนะจ๊ะ